สี่สหายทนายแท็กทีมไล่บี้เต้พริ้วสร้างตำนานให้โลกจำ
โอ้โหนี่ตอนนี้เป็นห้าสหายหรือเปล่าคุณดอม
ไปอยู่ถ้ำกลางคนเขาตรงนั้น
แต่รีมทีมเนี่ย พูดถึงทนายกลุ่มนี้เนี่ย
จริงก่อนอันนี้อาจจะมีเห็นต่างกันบ้าง
แต่ณตอนนี้รวมตัวมาอยู่ฝั่งผมหมดเลย
แล้วไปโต้ตอบกับฝั่งพี่บุ๊กก็คือ

สร้างตำนานให้โลกจำเป็นประโยคที่พี่เต้พูด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทนายเดชาบอกว่า
สเต้ดูน่าจะได้ สมัยเดียว

ไม่เป็นไรหรอกสมัยเดียวผมก็ไม่ได้กังวล

สมัยเดียวนี่แหละจะสร้างเป็นตำนานเลย

เพราะว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชน
ในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะคะ
ทีนี้เราดูอีกหนึ่งเรื่อง

คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

คณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชน

พัสดุกล่องนั้นพัสดุชิ้นนั้นแหละ

ใช่ค่ะคุณแม่ก็เลยไปขอตรงเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณสมชาย

นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน
คุณแม่ของคุณแตงโมพร้อมด้วยพี่เต้สสมงคลกิจสุขสินทรานนท์นะคะ
เป็นหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัยเมื่อวานนี้ไปเข้าพบกับ
คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
การคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภานี่ค่ะไปหาคุณสมชายนะคะ
เพื่อยื่นหนังสือขอรับพัสดุปริศนาคาดว่าในพัสดุในกล่องนั้นนะคะ
น่าจะเป็นลูกไม้ผ้าลูกไม้คาดเอวสีขาว
ที่คุณแตงโมใส่ในวันเกิดเหตุหรือเปล่าแล้วก็พัสดุ
เนี่ยชิ้นนี้จะใช้คำว่ากล่องก็ไม่ได้นะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นบังแจ๊กส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกา
แต่ถ้าเกิดไปดูหน้าซองดีไม่ได้มีระบุผู้ส่งนะคะ
แต่มีระบุชื่อผู้รับก็คือคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันนะคะ
แต่เอาล่ะถึงแม้ว่าไม่ได้ระบุชื่อผู้ส่ง
แต่คุณแม่คาดว่าน่าจะเป็นบางแจ๊กส่งมาจากสหรัฐอเมริกา
เพื่อให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมพิสูจน์ว่า

เมื่อวานนี้พี่เต้กับคุณแม่ไปขอพัสดุชิ้นนั้นจากคุณสมชาย
เพื่อจะเอาไปส่งมอบต่อให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์ดูสิคะว่า
อะไรที่อยู่ข้างในแล้วอะไรข้างในนั้น
มันเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมหรือเปล่านะคะ
อ่าอย่างที่บอกไปค่ะพัสดุชิ้นนี้ถูกส่งตรงให้กับ
หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ตั้งแต่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะ
จากผู้หวังดีคนหนึ่งเป็นซองสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
หน้าซองอย่างที่บอกไปส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกา
แต่เป็นชื่อบุคคลอื่นนะคะ ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นบังแจ๊กหรือเปล่าบังแจ๊กหรือไม่นะคะ
ทางคณะกรรมธิการบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแกะพัสดุชิ้นนี้ดู
รู้แค่ว่าผู้ส่งอ้างว่าเป็นผ้าสีขาวแต่ก็ยังไม่ได้ตรวจสอบ
เพราะ ต้องส่งให้อายการก่อนคดีนี้อยู่ในชั้นอายการถูกไหม
ก็เลยต้องส่งไปที่อายการว่าจะรับพิจารณาเป็นหลักฐานในคดีอีกชิ้นหรือเปล่า
ตอนนี้ทางอายการยังไม่มีการตอบกลับมา
ก่อนหน้านี้ท่านสมชายบอกว่าส่งไปที่ตำรวจแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าปิดสำนวนคดีแล้วสำนวนถูกส่งไปที่ชั้นอายการ
เขาก็เลยติดต่อไปที่อายการต้องรอว่าอายการเนี่ยจะรับพัสดุชิ้นนี้
ของชิ้นนี้เป็นหลักฐานในคดีหรือเปล่านะคะ
ส่วนที่คุณแม่คุณแตงโมจะขอพัสดุชิ้นนี้ไปตรวจสอบ
ตอนนี้คณะกรรมธิการบอกว่ายังให้ไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอชั้นอายการก่อนนะคะ
อาจจะมีการนัดเปิดพร้อมกันทั้งหมดเลย

เพราะตามปกติแล้วคือจะต้องส่งไปให้หน่วยงานราชการก่อนเป็นอันดับแรก
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ มันก็ไม่ใช่ของที่เรายืนยันว่าเป็นของน้องแตงโมหรือไม่ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าข้างในเป็นอะไร ผมผมให้ให้จับดูได้ครับ เพราะข้างในไม่ปนเปื้อนนะครับ ให้คุณแม่จับดูผมก็ไม่รู้ข้างในเป็นอะไร ส่งถึง คุณ หญิงหมอ แล้ว อ่ามัน จึง ใช่ เขาส่งถึงคุณหญิงแต่ เขาไม่ได้บอกว่าให้คุณแม่ไง ทางกรรมาธิการก็จะรอว่าเดี๋ยวรออัยการ
ทีนี้เราต้องถามใครต่อล่ะคะ
ต้องถามแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันแล้วค่ะ
คุณหญิงหมอนะคะก็เป็นคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาด้วย
ท่านยอมรับตรงเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้
บังแจ๊กติดต่อมาหาคุณหญิงหมอจริงนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะส่งผ้าขาวคาดเอวของคุณแตงโม
ที่ใส่ในวันเกิดเหตุมาให้
ส่วนพัสดุชิ้นนี้อยู่กับคณะกรรมธิการมาสี่สัปดาห์แล้ว
ก่อนจะมีเรื่องโทรศัพท์มือถือเกิดขึ้นอีก
ส่วนผ้าขาวชิ้นนี้เนี่ย จะจริงหรือเท็จ เหมือนเหมือน
อันนี้คุณหญิงหมอตอบว่ายังตอบไม่ได้นะคะ
ถ้าเป็นผ้าขาวของคุณแตงโม

หรือไม่ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้หรือเปล่า
ว่าเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อน
หรือว่าหลังจากที่ตกลงไปในน้ำนะคะ
คุณหญิงหมอบอกว่าถ้าผ้าขาวมีคราบเลือด

ตรวจได้เลยว่ามันอาจจะเกิดขึ้น

คราบเลือดสามารถตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ตลอดนะฮะ

เพราะฉะนั้นประเด็นก็ไม่ได้อยู่ที่ดีเอนเอ

ถูกไหมคะฟังเสียงคุณหญิงหมอหน่อยค่ะ

แต่สิ่งหนึ่งถ้ามันเป็นผ้าที่

แม้ว่ามันจะอยู่ในน้ำมันมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนยัง
ขาคือบาดแผลเกิดขึ้นก่อนตาย หรือเกิดขึ้นหลังจากลงน้ำ
ถ้าจำได้หมอพยายามอธิบายหลายครั้งแล้วว่า
วิธีพิสูจน์คือถ้าบาดแผลเกิดขึ้นบนเรือ เสื้อผ้าของผู้ตาย
จะเปื้อนเลือดค่ะ ผู้ที่จับผู้ตายโยนลงน้ำเปื้อนเลือด
เลือดก็จะติดอยู่ที่เสื้อค่ะ ต่อให้ซักเท่าไหร่หรือลงน้ำเท่าไหร่
ก็ยังเจอคราบเลือดเราจะแตะสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้ว
เปิดปากได้ก็คือจุดตกค่ะจุดตกเรือเพราะฉะนั้นตอนนี้
สิ่งที่เหลือเวลาเนี่ยคือ ก็พยายามบอกว่า ให้เหมือนเวลารบอะค่ะ
มันเหลือเวลาไม่มากแล้วถ้าคนยังต่างคนต่างรบมันแพ้หมด
คุณหญิงหมอก็ยังไม่ยืนยันนะว่าผ้านี้เป็นผ้าที่คุณแตงโมใส่จริงหรือไม่

ใช่ค่ะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ
จุดตกเรือจุดตกเรือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อนะคะ
ส่วนคุณแม่ของคุณแตงโมหลังจากที่มีการประชุมเสร็จสิ้น
ก็เดินออกมานี่จังหวะนี้คุณผู้ชมดูนะคะ
ยกมือไหว้ขอโทษแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะคะ
แล้วก็จับมือกันปรับความเข้าใจกันนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้คุณแม่เองก็ยอมรับว่าอาจจะเข้าใจผิด
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่บอกว่าทนายเดชา
ไม่อยากให้คุณแม่ติดต่อใครนะคะโดยเฉพาะคุณหญิงหมอนะคะ
คุณแม่คุณแตงโมบอกว่าตอนนี้สบายใจแล้ว
แล้วก็มีความหวังมากขึ้นดีใจที่คุณหญิงหมอพรทิพย์มา
มาช่วยในคดีนี้และอยากขอโทษต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมาจากนี้
ขอให้คณะกรรมธิการเร่งรัดดำเนินการในชั้นอายการ
ว่าจะรับพัสดุชิ้นนี้ประกอบเข้าไปอยู่ในสำนวนหรือเปล่านะคะ
คุณแม่บอกว่าจะได้ดำเนินการติดต่อสอบถามหลังจากนี้
ที่ผ่านมาไม่ได้ยื่นด้วยตนเองเพราะนี่ไง
ทนายเดชาเนี่ยไม่แนะนำให้ไปยื่นหน่วยงานอื่นนอกจากตำรวจนะคะ
อ้างว่าเดี๋ยวหาทางลงไม่ได้นะคะ
หลังจากที่แยกย้ายกับทนายเดชาแล้ว
คุณแม่บอกว่าอะไรหลายอย่างก็ดูราบรื่นขึ้นนะคะ
ต้องการอยากจะทราบว่าลูกสาวลูกสาวแม่โดนฆาตกรรม
ใครเป็นคนฆ่าฝากถึง คนที่ คนที่มาวิพากษ์วิจารณ์ด้วย
ก็ตอนนี้กลายเป็นทีมเดียวกันแล้วนะฮะใช่ค่ะมาอยู่ที่ทีมนี้แล้วก็มอง
สาเหตุที่ลูกสาวเสียชีวิตเป็นเหตุฆาตกรรม